ทีมสุดท้ายเจอกับเจ้าภาพของรายการ

ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับ

ซึ่งก็เจอกับทางตุรกีหรือว่าตุรเคียอันดับห้าของโลกเจ้าภาพนะครับที่กรุงอังการา

การซ้อมในครั้งล่าสุดก็ใช้เวลาสองชั่วโมงเต็ม
เน้นจังหวะการทำแต้มด้วยบอลหลักแล้วก็บอลเร็ว

ในบอลคอมมิเนชั่นกันระหว่างตัวเซตเตอร์กับตัวตี
ซึ่งทางโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลก็บอกว่า
เตรียมตัวพอสมควรครับแล้วก็ต้องไปวัดกันในสนามจริงว่า
ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ
ก็จริงๆเราก็เตรียมมาพอสมควรนะเด็กทำความเข้าใจได้พอสมควรนะครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องไปวัดกันที่ในสนามนะครับ
เพราะว่าเรื่องกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ได้เตรียมพร้อมกันมานะครับ
มันขึ้นอยู่กับวันนั้นเราทำได้ขนาดไหนแล้วก็เขาทำได้ขนาดไหน

ก็มาเจอกันนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
เจอเขาเขาก็ ยินดีกับเรานะครับ ในเรื่องของการที่เราได้เข้ามา final นะครับ ส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีครับหัวเสาคนสำคัญก็บอกว่าได้ฝันนะครับ
ว่ามีความรู้สึกว่าจะชนะตุรกี
แล้วก็เลยทำให้เวลาซ้อมตั้งใจเป็นพิเศษเลยครับแล้วก็
เหมือนอยู่ดิมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ยเราจะชนะเทรียมปีอาจารย์อะไรอย่างนี้
ทำให้มันเหมือนกับว่าเวลาเราซ้อมเวลาเราอะไรเงี้ยเราจะตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ
แต่แต่ว่าเราก็จะไม่ตื่นเต้นจนเกินไป
เราก็ต้องควบคุมอยู่ให้อยู่ในระดับให้พอดีค่ะ
แล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดค่ะ คิดว่าทุกคนมีฝีมืออยู่แล้ว
แต่อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมตัวเองได้มากแค่ไหน เราจะลดการตื่นเต้นเราได้มากแค่ไหน
เพราะว่าส่วนมากอะเราจะเป็นอารมณ์แบบเราอยากเล่นแล้วก็อยากมีความอยากที่จะที่จะชนะมากเกินไป
จนกลายเป็นเราเก่งกันมากกว่าค่ะ แต่เรื่องฝีมือเรื่อง ทักษะการต่างๆ คือ
ไม่ไม่กลัวตุรกีเลยคือพร้อมสู้เต็มที่ค่ะ สถิติน่าสนใจนะครับ
เราเจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยเราแพ้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ไล่ไปดูตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็มี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่ไทยได้เซตอยู่แล้วแหละครับ
แต่ว่าเกมนี้จะคู่ขี้สูสีขนาดไหนก็อยู่ที่ใครจะพีคกว่ากันแล้วครับ
ในวันนี้หลังจากที่ไปรีคอเวอรี่กันมาทั้งคู่